แต่ก่อนเคยเขียนเป็นตัวหนังสือให้อ่านมีคนเคยบอกว่าเวลาอ่านที่พี่อ้อยเขียนเหมือนได้ยินเสียงไปด้วยเลย
นี่ไงคะก็เลยเอาเสียงจริงๆมาเล่าสู่กันฟังซะเลยนับวันคำถามยิ่งเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
เอาจริงยังคงยืนยันนะคะไม่มีใครเป็นกูรูความรักเพราะความรักไม่มีใครเก่งกว่าใคร
แค่ใครจะมีเวลารับฟังกันได้มากกว่ากันนะคะอีกอย่างหนึ่งเรามักจะได้ยินประโยคนี้เสมอ
ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ถ้าความรักมันไม่มีความสุขซะเลยเนี่ย
พี่ว่าอยู่นิ่งเฉยบ้างก็ได้นะยิ่งพยายามมากเท่าไหร่อาจได้แต่ความเสียใจค่ะ
และหลายๆครั้งลองปล่อยให้คำว่าเวลาทำหน้าที่ของมันบ้างเชื่อไหมคะหลายปัญหานะ
นิ่งให้ได้เนี่ยยากที่สุดแต่อาจจะควรทำมากที่สุดก็ได้
ดีกว่าวิ่งวุ่นแก้ปัญหาตอนที่หัวใจอ่อนแอแล้วก็จะสร้างแผลใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
จริงแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยพี่อ้อยเพิ่งอ่านเจอเขาบอกว่าหน้าฝนทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดได้มากกว่าปกติ
เพราะความกดอากาศต่ำก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยมันไปกดการรับรู้กดเส้นประสาท
และมันทำให้เวลาที่เราเป็นแผลหรือเป็นอะไรก็ตามมันเจ็บได้ง่ายขึ้นกว่าหน้าอื่น
โหหน้าฝนทำให้ร่างกายก็เจ็บทำให้หัวใจก็เจ็บด้วยเพราะดูจากคำถามที่ส่งเข้ามา
มีแต่คำถามเศร้าๆทั้งนั้นเลยนะคะ สี่ห้า ปีหลังๆปัญหาเรื่องการนอกใจเยอะมากจริงๆ
นี่คือปัญหาอันดับหนึ่งที่หลายคนส่งเข้ามาคุยกัน เคยมีคนเข้ามาด่าด้วยนะคะ
พี่ทำไมไม่นำเสนอความรักดีๆบ้าง เคยค่ะก็นำเสนออยู่เรื่อยๆแต่บางทีเวลานำเสนอเรื่องความรักดีๆ
ไม่ค่อยได้อยู่ในความทรงจำของใครเลยอะค่ะทำละครออกมานะคะเรตติ้งก็น้อยมาก
เวลาที่เราบอกว่าวันนี้ใครมีความรักดีโทรเข้ามาคุยกันก็ไม่ค่อยมีคนฟัง
บางคนยังแบบว่ามากระแนะกระแหนด้วยนะคะว่านี่โทรมาอวดเหรอคะเนี่ย เห็นป่ะก็เลยเข้าใจแล้วว่า
ถ้าตอนที่มีความสุขดีๆต่างคนต่างไปมีความสุขแต่ถ้าทุกข์เมื่อไหร่มารวมตัวกันได้แถวนี้นะคะ
เราจะหาวิธีคิดให้ชีวิตรอดตอนที่เขาไปกอดคนอื่นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่อ้อยหนูมีเรื่องอยากปรึกษา
หนูแต่งงานกับสามีมาเกือบห้าปีมีลูกสาววัยกำลังน่ารักเลยค่ะ
ต้องกลับมาช่วยกันดูแลหอพักของที่บ้านในกรุงเทพ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวเรารักกันดีนะคะสามีรักครอบครัวไม่มีนอกลู่นอกทางเลย
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาสามีชอบตั้งวงเล่า
และจะมีผู้หญิงคนนึงซึ่งเป็นคนที่เช่าหอพักมาร่วมดื่มในวงด้วย
เอาแล้วนะคะ น้ำเปลี่ยนนิสัยมาแล้วนะเขาก็มาดื่มด้วยกันประมาณ สองสาม ครั้ง
เราก็เริ่มรู้สึกได้ว่าสามีเปลี่ยนไป เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น
และดูเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นจะมีอาการหงุดหงิดใส่หนูมากขึ้น
สามีเองเริ่มแสดงอารมณ์โมโหร้ายใส่หนูต่อหน้าลูก
ทะเลาะกันบ่อยขึ้นค่ะแม้แต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง
อยู่มาวันหนึ่งนึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะลองไปเปิดโทรศัพท์สามีดู
ปรากฏว่าหนูไปจับได้ว่าเขาโทรไลน์คุยกันหลายครั้ง
หนูเลยถามสามีเขาก็บอกแค่ว่าคุยกันเฉยไม่มีอะไร
แต่หนูมีความรู้สึกแปลกก็เลยขอให้เขาเลิกคุยกับผู้หญิงคนนั้น
เหมือนว่าจะดีขึ้นนะคะแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่หยุด
เขาแอบโทรไลน์มาหาสามีหนูตอนเที่ยงคืน เออ โทรไลน์มาดึกๆแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่ปัญหาคือแล้วสามีเรารับสายหรือเปล่า
พอหนูเห็นปั๊บหนูทักกลับไปเลยค่ะ
เขาก็บอกว่ามือถือของเขาโทรออกเองไม่มีอะไร
แต่หลังจากนั้นหนูก็เห็นผู้หญิงคนนั้นโพสต์เฟซบุ๊คให้หนูรู้ว่า
เขาคุยอยู่กับสามีหนูโดยตลอดจนหนูเองไม่ไหว
เลยคุยตกลงกับแฟนว่าจะรักษาครอบครัวไว้หรือจะคุยเพื่อความสนุกกับผู้หญิงคนนี้
สามีตอบหนูว่าจะพยายามเลิกคุยให้ก็แล้วกัน
ยังไงเขาก็เลือกครอบครัว แต่มันเป็นอย่างนี้มาตลอดจะครึ่งปีแล้วค่ะ
ไม่ยอมจบสักทีปากบอกว่าเลือกครอบครัวแต่ยังทำตัวแบบนี้
ใจหนูว่ามันไม่ใช่ ทำไมไม่เลิกคุยให้เด็ดขาดสักที
หนูได้แต่ถามตัวเองว่าหนูจะให้อภัยเรื่องเดิมแบบนี้ได้นานแค่ไหน
แล้วเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงใจหนูอยากจะให้มันจบไปสักที
ก็ได้นะคะแต่ก็สงสารลูกเพราะหนูก็มาจากครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกัน
ไม่อยากให้ลูกต้องเจอสภาพเดียวกับที่หนูเคยเจอมันอึดอัดและก็จุกมาก
ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็แปลกนะคะเขาเช่าห้องที่หอพักของหนูเพื่ออยู่กับแฟนเขา
ทั้งที่รู้ว่าสามีของหนูมีลูกมีเมียแล้วก็ยังทำแบบนี้
แต่ถ้าจะให้เขาย้ายออกไปหนูก็กลัวจะเลยเถิดมากกว่านี้
อยู่ที่นี่ยังอยู่ในสายตาหนูมีกล้องวงจรปิด
อย่างน้อยถ้าต้องหย่ากันหนูจะได้มีหลักฐานค่ะ
หนูควรทำยังไงต่อไปดีคะอยากจะเล่าให้ใครฟังก็ไม่กล้า
กลัวเขาจะรู้สึกไม่ดีกับแฟนหนูได้แต่เก็บไว้คนเดียวมาเกือบครึ่งปีแล้ว
กลัวที่บ้านรู้กลัวเพื่อนรู้จนหนูเครียด
หนูไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะพี่อ้อย
ขอบคุณพี่อ้อยและทีมงานมากนะคะที่มีที่ให้หนูได้ระบาย
หนูเคยอ่านเจอว่าเราสามารถหัวเราะกับใครก็ได้
แต่จะเลือกร้องไห้กับคนบางคนเท่านั้นขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่อ้อยเป็นคนโพสต์ไว้เองแหละ
เราสามารถหัวเราะกับใครก็ได้แต่เราจะเลือกคนบางคนเท่านั้น
ที่เราพร้อมจะอ่อนแอด้วยและยินดีขอบคุณที่น้องเลือกพี่
ที่จะเป็นคนหนึ่งที่รับฟังมุมอ่อนแอของน้องนะคะ
เข้าใจถึงความร้อนรนค่ะแต่คนของเราสำคัญกว่าผู้หญิงคนนั้นมาก
อย่าโทษมือที่สามถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ
วันนี้ต้องยอมรับว่ามีผู้หญิงมากมายค่ะถือสาเรื่องการมีเจ้าของน้อยลงมาก
และยังสามารถเป็นเครื่องมือตอบสนองความไม่รู้จักพอของผู้ชายบางคนได้ง่ายด้วย
ตอนนี้เนี่ยคุยกับตัวเองดีก่อนสู้กับคนระราน
เขาจะยิ่งทรมานถ้าเราร้อนรนนะคะ บอกกับใจตัวเองไปเลย
แม่จะอดทนเพื่อลูกนะ คนที่อยากแย่งค่ะ เราจะยิ่งแรงไม่ได้
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคนมาใหม่ยืนเฉยยังน่ารักกว่า
เพราะเราเหมือนเป็นผีบ้าค่ะทุรนทุรายโวยวาย
ระแวงจะยิ่งเป็นแรงผลักให้เขาไปรักคนอื่นง่ายขึ้น
ดูแลเขาเท่าที่เราทำได้นะคะยังคงเป็นภรรยาที่น่ารัก
แล้วก็บอกกับตัวเองไปเลยว่าถ้าอนาคตจะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบนี้
ฉันขอทำดีให้เธอจนสุดมือและถ้ายังไม่ได้ถือ
คราวนี้จะปล่อยและวางละอย่างน้อยฉันก็ทำดีที่สุด
เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้น่ารักสุดพลังค่ะ
อย่าให้ผู้หญิงคนนั้นสมหวังเร็วไป อยู่ในที่ของเรา
แบบที่ขวางเขาเอาไว้นิดนึงก็ยังดีอะค่ะ
มีเวลากับครอบครัวก็ลองจับมือคุยกับสามีดี
ขอบคุณที่เขายังเป็นคุณพ่อที่น่ารัก รู้ไหมว่าลูกรักเขาขนาดไหน
กอดกันถ่ายรูปกันโพสต์บ้างเพื่อขอบคุณเขา
ไม่ต้องไปแท็กผู้หญิงคนนั้นก็ได้นะคะพี่อ้อยว่าเขาคงเห็นอยู่อะ
ขอบคุณสามีที่ดูแลครอบครัวเราขนาดนี้ทำเหมือนว่าไม่เป็นไร
ก็ทำเหมือนกับที่เวลาที่เราถามเขาทีไรเขาบอกว่าไม่มีอะไรนั่นแหละ
ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ของครอบครัวอยากให้น้องสู้แบบตาใส
อยากได้แบบแบ๊วก็บอกสิอย่าวีนเหวี่ยงทุกครั้งที่มีปัญหา
ความเป็นแม่มดมีในผู้หญิงทุกคนค่ะแค่อย่าเอาตัวตนรูปแบบนั้น
มาใช้ในสถานการณ์นี้และถ้าทำทุกวิธีแล้ว
เขายังมีความสุขกับการทรยศครอบครัว คราวนี้น้องค่อยตัดสินใจอีกที
ว่าต่อจากนี้น้องจะเอายังไงนะคะเคลียร์กับหัวใจตัวเอง
เราทำดีที่สุดแล้วนะกับคนบางคนค่ะอยากให้ความอดทนใช้แล้วหมดไป
ต่อให้เป็นสามีภรรยากันไม่ได้แต่เขาก็ยังเป็นพ่อของลูก
และเราก็ยังเป็นแม่ของลูกอยู่ดีแยกย้ายไปอยู่ในที่ที่เรา
ไม่รบกวนหัวใจกันและกันมากจนเกินไป
เอาจริงนะพี่อ้อยขอพูดประโยคนี้อีกที
ทุรนทุรายให้ได้สามีหลายใจมาหนึ่งคนอดทนยังไงก็ไม่คุ้มค่ะ
ต่อให้เราเคยเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน
แต่น้องไม่เห็นแหละคะว่าน้องแย่กว่าคนอื่นตรงไหน
ท่านไม่รักกันในฐานะคู่รักแต่พ่อรักเราและแม่ก็รักเรา
ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไรแต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
เติบโตมาในครอบครัวอบอุ่นดันไปเจอคู่ชีวิตที่ไม่ดีก็เยอะแยะนะคะ
ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าครอบครัวที่สร้างเรากับครอบครัวที่เราสร้าง
ต้องเหมือนกันเสมอไปมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ
มีสติในทุกความรักค่ะปัญหาหัวใจต้องรับมือไปทั้งใช้ใจและใช้หัว
และแบบที่ไม่เห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใคร ครอบครัวบ้านแตกชีวิตไม่ได้เหลวแหลกเสมอไปนะคะ
พ่อแม่ให้ชีวิตและลมหายใจแต่ทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไปด้วยความรักดีในหัวใจของตัวเราเอง
วันหนึ่งถ้ามันต้องเกิดขึ้นพี่อ้อยว่าลูกของเราก็ต้องเข้าใจ
เพราะอย่างน้อยถ้าพ่อกอดเขาไม่ได้แม่อย่างเราจะกอดเขาให้แน่นพอ
แต่ทั้งหมดค่ะต้องอยู่ที่พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดก่อนนะ
รักเป็นเรื่องคนสองคนค่ะปัญหาความรักเลยต้องช่วยกันแก้ทั้งสองคน
อย่าให้ฝ่ายหนึ่งร้อนรนแต่อีกคนเฉยหรือแม้แต่อีกฝ่ายเศร้าแทบตาย
ในขณะที่อีกฝ่ายรู้สึกสบายดี และเมื่อถึงที่สุดแล้วนะคะ
ถ้าขาดเราเขาอยู่สบายขาดเขาเราต้องไม่ตายเช่นเดียวกัน
เข้าใจหัวใจของน้องนะว่าต้องเจอกับอะไรบ้างเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปและบางเรื่องต้องใช้เวลา
แค่ตอบไม่ได้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนแค่บอกกับตัวเองไปเลยค่ะ
เขาไม่รักไม่เป็นไรใจของฉันยังต้องรักตัวเอง
และรักลูกของเราให้มากที่สุดนะคะ
เป็นอีกหนึ่งปัญหาความรักที่พี่อ้อยว่าน่าสนใจ
เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งแต่ทำไมไม่รู้
เราไม่ภูมิใจในความเป็นเขาคนนั้นเลย
ทำไมไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะใช่ผู้นำที่ดี
เขาไม่น่าจะเท่พอจะเป็นแฟนเราแต่เราก็รักเขาเหลือเกิน
ความรักแบบที่เดินหน้าอย่างไม่ได้ภาคภูมิใจในกันและกัน
จะเดินหน้าได้อีกนานและอีกไกลแค่ไหน
ดูแลร่างกายและหัวใจให้แข็งแรงนะเพราะอย่างที่บอกค่ะ
หน้าฝนทำให้คนบางคนบาดเจ็บจากแผลทางกายและแผลทางใจมากขึ้นกว่าเดิม
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้เสมอนะคะ
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร